ต่อกันดีกว่าไปดูอีกหนึ่งการแข่งขันที่สนุกสนานแล้วก็เป็นการแข่งขันประเพณีที่จัดกันมาอย่างต่อเนื่อง
สำหรับการแข่งขันเรือยาว
คราวนี้จะพาไปดูการแข่งขันเรือยาวที่จังหวัดนครนายก
แต่ว่าไม่ได้เป็นการแข่งขันเรือยาวธรรมดาธรรมดาแน่นอน
งานนี้บอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์
ไปเลยจ้าไปที่เทศบาลตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกกันนะคะ
ที่นี่อย่างที่บอกแหละว่าพามางานแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยเกียรติยศขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าช้าง
งานนี้นะคะเขาจัดขึ้นเพื่อเป็นการสืบสารวัฒนธรรมของคนไทย
และก็ส่งเสริมให้เด็กเยาวชนรวมถึงชาวตำบลท่าช้าง ได้มีกิจกรรมในการออกกำลังกาย และห่างไกลยาเสพติด ดีครับ
ต้องบอกว่าบรรยากาศในงานโอ้โหนี่พิธีเปิดงานยิ่งใหญ่อลังการมาก
และในงานก็สนุกสนานมากนะคะลูกเด็กเล็กแดงลุงป่านะ
คุณเห็นไหมมาร่วมยืนดูยืนเชียร์ยืนให้กำลังใจกันแน่นสองฝั่งคลองเลยทีเดียว
ยกว่ามาให้กำลังใจเหล่านักพายเรือนี่แหละเอาบึดจำบึดเอาบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดจ้ำกันไปคุณขาแรงดีไม่มีตกจ้ำกันแบบไม่มีใครยอมใคร
ไม่ไม่ได้จมไม่ได้จมนี่เขาสามารถดัดแปลงเป็นเรือดำน้ำได้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาไม่ใช่เหรอ นี่มันเป็นเรือยาวที่ดัดแปลงเป็นเรือดำน้ำที่เราเพิ่ง
แค่นักภาคเรือ
นั้น น้องใบตองนี่มาเป็นเข่ง
เลย เฮ้ยเงาะเหรอคะ?

คุณอยากคุณ ใช่มันคือเงาะใช่มันคือเงาะ เงาะป่ามาแข่งได้ยังไง เงาะ

ขึ้นนะเอาแหลมขึ้นไปเลย สบายใจแล้วเนอะ

ไปดูเงาะหน่อยเงาะมาทำอะไรเงาะจ้าเงาะโรงเรียนหกลูกร้อย
ไม่ใช่เงาะป่า เข้ามาร่วมพายเรือคุณ
เขามาพายเรือเป็นสีสันของงานนี้ก็เรียกเสียงหัวเราะนะคะ
ให้กับชาวบ้านที่มาร่วมชมร่วมเชียร์กันมากมายและไม่ได้มีแต่เงาะ
ผีก็มา ผีเสื้อสมุทร ผีผีอะไรอะ
ผีเสื้อสมุทรเขาก็มาร่วมขบวนแห่เรือในครั้งนี้ด้วย
แม้ต้องบอกว่า งานนี้ มากัน ครบเลย นะคะ ทั้ง วรรณคดีไทยเลย ทีเดียว ยกเลิกการ ถ่ายทำยกถ่าย ก่อนเลย ยกเลิก
ก็เป็นกิจกรรมดีกิจกรรมน่ารักที่ชาวตำบลท่าช้างจังหวัดนครนายกเขารวมกันจัดขึ้นมา
เพื่อสร้างความรักสามัคคีนั่นเองคุณเห็นไหมแห่มันต้องใช้เรือลำใหญ่นิดหนึ่ง
เรือดำน้ำ เดี๋ยวจมลงไป เขามากันหลายคน